คุณผู้ชมคะอันนี้เกิดขึ้นกลางแยกเลย
กำลังจอดติดไฟแดงเวลาจอดติดไฟแดงมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม

แล้วคราวนี้จะให้ดูตำรวจเขามองไปปุ๊บ
อ่าเห็นแล้วไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ตำรวจเดินเข้าไปหาโดนไหมลองดูค่ะ

หนีเลย ตำรวจงงเลยอ้าวอุตส่าห์บอกว่าให้มาชิดทางด้านนี้ เอาไปเลย
เดี๋ยวคงเขียนใบสั่งเพราะเมื่อกี้วงแดงเอาไว้ให้เพราะอะไรนี่ตำรวจเห็นแต่ป้อมแล้วนะ
เดินมานะไอ้ที่วงแดงแดงนั้นน่ะคือไม่มีแผ่นป้ายทะเบียน อ๋อ
ไม่มีป้ายทะเบียนเพราะว่าตอนแรกเขาวิจารณ์กันอยู่นะคุณคิงขวัญว่าเอ้ยหรือเพราะว่าเล่นมือถือหรือเปล่า
เพราะว่าจอดดูเขาคงก้มดูออเดอร์งานแหละ แต่จริงๆอะมันคือเรื่องแผ่นป้ายทะเบียน อ่า
พอบอกว่าให้ชิดตรงนี้หน่อยอ้าวชิดตรงนี้หน่อยไปเลยพี่
ไม่แล้วนี่ก็ต้องไปแบบฝ่าไฟแดงด้วยนะใช่ไหม ถูกต้องแหมเอา จริง ถ้าเกิดไปตรวจสอบไปไล่หา ผิดซ้ำซ้อน
คุณรายเดอร์ขาจะบอกว่ามันหาไม่ยากเลยนะ แต่เนี่ยคนก็คอมเมนต์กันเยอะไง เออ
ว่านี่ตำรวจจะจะจับเรื่องอะไรนะทำไมรายเดอร์ต้องหนี
คนก็เลยไปตอบเยอะบางคนก็ไปตอบว่าเล่นมือถือ
บางคนก็ไปบอกว่าไม่มีป้ายทะเบียน
แต่นักข่าวของเราก็อยากรู้ไงเลยลงไปจุดตรงนี้
นี่คือย่านถนนพระรามสามค่ะ ไปเจอกับผู้บังคับหมู่จราจรสนวัดพญาไกร
ท่านก็บอกนะบอกว่าเมื่อตอน สิบเอ็ด โมงอะครับเมื่อวานนี้
ทีนี้ก็เลยเดินไปจะขอดูเอกสารไงเอาลองฟังผู้บังคับหมู่ค่ะ
พอเรียกตรวจคันนั้นไป พอเรียกตรวจคันนั้นไปเขามีความผิดไม่ติดแผ่นป้าย
แล้วตำรวจเรียกตรวจซึ่งตอนนั้นมันอยู่ตรงแยกไฟแดง
ยกให้เขามาอยู่ตรงทางด้านป้อมตำรวจจราจร แต่เขากลัวความผิดเขาได้หนีไป ส่วนทางตำรวจเราก็ไม่ได้ตามต่อนะครับ เพราะ อาจจะเกิดอันตรายต่อไปได้
เพราะจำนวนตำรวจเราไม่เพียงพอในการทำงานด้วยครับ
ก็เลย รอเผื่อเขากลับมาอีกครั้งหนึ่งเราก็จะจดจำไว้ว่าเหตุการณ์เป็นอย่างนี้
แล้วเราก็ไปปรับปรุงแก้ไขว่าเราควรทำยังไงต่อในการเรียกตรวจ
ให้เขาไม่หนีไปหรือว่าไปสร้างความอันตรายต่อคนอื่นด้วยครับ
นี่ไงไม่ได้ไล่ตามกำลังตำรวจในป้อมก็ไม่พอแล้ว
แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดไล่ตามไปจะเกิดอันตรายกับคนขี่คนอื่น
เพราะเขาฝ่าไฟแดงไปเลยอะค่ะ
คนที่ขับขี่รถโดยเฉพาะพี่รายเดอร์ช่วงนี้งานอาจจะเยอะงานอาจจะแน่นนิดนึง
ทำทุกอย่างให้มันถูกนะคะติดป้ายทะเบียน
ติดป้ายทะเบียนด้วยแล้วก็อย่าฝ่าไฟแดงนะคะ